ผลงานอันยอดเยี่ยมครับของทีมวอเตอร์บอล

ชัยชนะนัดนี้ก็ทำให้สาวไทยเอง
ก็อยู่ในเส้นทางที่มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาชนะเจ้าภาพอย่างโปแลนด์มาได้นะครับ
ก็ทำให้ตอนนี้สาวไทยยังอยู่อันดับที่สิบสามของโลกนะครับ
เราเองต้องการที่จะขึ้นไปอยู่ท็อปเทนให้ได้นะครับ
ซึ่งโปรแกรมสำคัญที่เหลืออีกสองเกม
ในการเจอกับเกาหลีใต้รวมไปถึงโคลมเบียครับ
ก็ถือว่าเป็นสองเกมสำคัญที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ
เพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ท็อปเทนให้ได้นะครับ

เมื่อวานนี้ครับวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกเกม

พบกับโซโลวีเนียอันดับ ยี่สิบแปด ของโลกครับ
ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนในรายการระดับโลกครับ
นัดนี้จึงเป็นครั้งแรกปรากฏว่าสาวไทยชนะสาม
เก็บชัยสองนัดรวดนะครับมีเพิ่มเป็นห้าคะแนน
วิภาวีกับอัชรพรทำสิบสี่คะแนน
ชัชชุออนทำสิบสามแต้มครับ
หลังจบเกมโค้ดด่วน ก็ชื่นชมลูกทีมเล่นได้ตามแผน
แล้วก็โซโลวีเนียเองก็มีข้อผิดพลาดมากกว่านะครับ
ทำให้สาวไทยคว้าชัยชนะได้นะครับ
ส่วนเราเองเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับ
นักกีฬาและก็ทีมงานทุกคนในเรื่องของการทำงานนะครับ
ตามแผนที่เราประชุมกันมาและเขาวางไว้
แล้วก็เล่นได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ
ก็ยังมีบางจุดบางช่วงที่ยังแกว่งนิดหน่อยนะครับ
ก็ต้องนำไปแก้ไขในแมตช์พรุ่งนี้ด้วยครับผม โปรแกรมนัดต่อไปครับทีมไทยพบกับเกาหลีใต้ค่ำวันนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับไทยจะพบกับโคลอมเบียเวลา